ต่อกันที่ศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับอีกหนึ่งกีฬาที่ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดอย่างต่อเนื่องนะครับ
คู่เอกเมื่อวานนี้นะครับปากกาเหล็กต่อหลักสองเร่งเครื่องในยกสี่ยกเดียวนะครับ
ก่อนเอาชนะคะแนนช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์ไปแบบขาดลอยครับ
คู่เอกเป็นดาร์บี้แมชบุรีรัมย์นะครับระหว่างปากกาเหล็กต่อหลักสองนักชกค่าตัวเรืองแสงเจ้าของฉายาน้ำหมึกมรณะ
ต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์และต่อรูปร่างพบกับขุนเข่าซอกกราวช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์นะครับ
หรือในชื่อเดิมเขมรน้อยเกียรติทรงฤทธิ์
เกมคู่นี้เข้มข้นตั้งแต่ช่วงต้นๆนะครับ เข้ายก สาม ช้างศึกอาศัยรูปร่างสูงยาวกว่า ดักเตะดักเสียบเข่า
ส่วนยกสี่นะครับถือเป็นยกไฮไลท์ครับปากกาเหล็กเร่งเครื่องเดินบททั้งฟันศอกแทงเข่าจนช้างศึกออกอาการท้อให้เห็นครับ
และในยกที่ห้านะครับปากกาเหล็กก็คุมรูปมวยก่อนเอาชนะไปแบบขาดลอยครับ
คู่รองนะครับเอกวีมกรุงเทพธนบุรีพบกับจรวดศึกกกัมปนาทเกมคู่นี้เหตุเกิดยกสองนะครับ
จรวดศึกเตะก้านคอได้นับแปดก่อนครับ
จากนั้นก็เข้าไปยำใหญ่สายสารพัดนะครับจบด้วยการแทงเข่านะครับ
เล่นงานเอกวีหรือว่าหานศึกเล็กที่เปลี่ยนชื่อมาใหม่แพ้น็อกไปเพียงแค่ยกที่สองเท่านั้นครับ
ส่วนผลคู่อื่นนะครับพิชิตชัยปประถมย้ำแค้นเอาชนะเพชรมงคลกอดิศร
สกัดเพชรเพชรสี่หมื่นเร่งยกสุดท้ายนะครับชนะยอดวิชาซูจีบะหมี่เกี๊ยวไปแบบไม่เอกฉันท์นะครับ
ต่อหนึ่งเสียงต้องมีไฟล์ล้างตาแน่นอนครับ